มาติดตามอีกข่าวใหญ่ที่เราตามกันต่อนะครับ
ก็ หกสิบ วัน สอง เดือนนะครับ

หลังจากที่พบศพของน้องชมพู่
เพราะเราพบศพน้องชมพู่ สิบสี่ พฤษภาคม
วันนี้ สิบสี่ กรกฎาคมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็แปลว่าครบสองเดือนที่เราพบศพน้องชมพู่นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ความคืบหน้าในคดีมีอะไรบ้าง

แม้ว่าผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลออกมา
คือผลตรวจจากสามโรงพยาบาลก็สอดคล้องกันนะคะ
ว่าไม่มีพยานหลักฐานใดที่สนับสนุนว่าน้อง
ถูกอุ้มขึ้นไปหรือว่าทำให้ตาย
แต่ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ

สดิ้งเนี่ยคือพี่สาวน้องชมพู่
เมื่อวานอายการมีการเรียกสอบพี่สดิ้งเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ก็ได้ไปรับน้องสดิ้งที่โรงเรียนบ้านกกตูม
ที่ต้องไปรับเนี่ยเพราะว่าอายการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะ
นัดให้มาพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติม
อายการก็สอบปากคำน้องสดิ้งค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง
ส่วนไทม์ไลน์น้องสดิ้งเนี่ย
อย่างที่บอกเมื่อสดิ้งไม่ได้หลับ
ทุกอย่างมันขยับไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเขาให้ความสำคัญมากที่สุด
ก็คือช่วงเวลาที่คนร้ายก่อเหตุ
ตำรวจเขายึดเวลาตั้งแต่ตอนเก้าโมงสิบเอ็ดนาที
ทำไมถึงเอาตัวเลขเวลานี้
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่

หลังจากนั้นน้องก็พับหน้าจอ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปเล่นเก็บมะม่วงใส่หลุมหน้าบ้านน้าตาย
ก็เป็นเวลาเริ่มต้นเนี่ยนะคะไปจนถึงเวลาเก้าโมงสี่สิบเก้านาที
ก็คือหยุดเล่นโทรศัพท์
หลังจากที่หันหลังไปเนี่ยตอนเก้าโมงสี่สิบเก้านาที
ไม่เจอน้องชมพู่ใต้ต้นมะม่วง
ดังนั้นช่วงเวลาระหว่างนี้เนี่ยแหละค่ะ
โมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก
ดังนั้นก็เลยได้กรอบเวลาที่ชัดเจนนะว่าน้องชมพู่เนี่ย เป็นช่วงที่หายตัวไป
คำนวณแล้วเวลาตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือ สามสิบแปด นาที
ที่น้องสดิ้งไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายไปช่วงเวลาไหนกันแน่
แต่อยู่ในระหว่างนี้สามสิบแปดนาที
ทีนี้คุณแม่ก็ยืนยันนะคะบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย
แม่กำลังหยอดน้ำกรดอยู่ที่สวนยางพารา
ส่วนพ่อพ่อยังตอบเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม
ว่าช่วงเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีเนี่ย
พ่อก็กำลังไถนาปรับหน้าดินที่ไร่นาของยายอุ่น
อยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยว่าเอ๊ะช่วงเวลานั้นเนี่ย
พ่ออยู่ที่นาจริงหรือเปล่าพ่อบอกแบบนี้
ให้ไปเช็คสัญญาณมือถือได้เลยเพราะพ่อเองก็มีหลักฐานอยู่
แล้วพ่อบอกด้วยนะคะว่าตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้
จากคุณพ่อไปตั้งนานแล้วถึงตัดตัวคุณพ่อ
ออกจากผู้ต้องสงสัย พ่อก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
พ่อไม่ได้ห่วงพ่อไม่ได้กังวลเรื่องนี้
ครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งกรณีเมื่อสามวันก่อน
แล้วก็ขึ้นภาพขึ้นชื่อว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ข้อความที่พิมพ์มาหาแม่น้องชมพู่
คืออยากจะจบคดีปิดแบบเงียบไหม
มีทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายแม่จะยอมเสียเงินจำนวนน้อยนิด
เพื่อให้ครอบครัวหลุดจากเรื่องร้าย
หรือจะยอมรับชะตากรรมหรือเปล่า

ทำไมรองพบตรซึ่งควบคุมดูแลในคดีนี้
แต่ท้ายที่สุดเอาเรื่องนี้ไปแจ้งพนักงานสอบสวน
แล้วก็พนักงานสอบสวนตำรวจเขาบอกว่า
สุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตรแต่อย่างใด
ทีนี้เมื่อมีการรีดไถข่มขู่ออกมาแบบนี้นะครับ
ทางพนักงานตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็เข้าไปติดกล้องวงจรปิดที่บ้านของแม่น้องชมพู่
ตามคำสั่งจากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
เนื่องจากครอบครัวเคยร้องขอให้ตำรวจเข้ามาติดตั้งให้

แล้วก็ขอให้ตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาคอยดูแล
แม่ก็กลัวเหมือนกันไม่รู้ใครมารีดไถข่มขู่ยังไงบ้าง
แล้วก็วิธีการต่างมันอาจจะมาไม้ไหนอีกหรือเปล่านะครับ
จากการประเมินของพนักงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมดสี่จุด
จุดละสี่ตัวใช้เวลาในการติดตั้งสามชั่วโมง
ราคารวมค่าติดตั้งทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวน้องชมพู่นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พูดถึงสถาบันการแพทย์สามโรงพยาบาล
เขามีการตรวจออกมาผลการชนะสูตรที่มันออกมาแล้วเราก็มีการนำเสนอ
ทีนี้จากการนำเสนอของทั้งสามสถาบันการแพทย์เนี่ย
ข้อมูลสอดคล้องตรงกันคือน้องเนี่ยเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมง
แล้วทีนี้จากการอ่านข้อมูลสรุปทั้งหมด
ก็ไม่มีพยานหลักฐานไหนที่มาสนับสนุน
ว่าน้องถูกอุ้มขึ้นไปหรือว่าทำให้ตาย
จากสภาพศพการตกเลือดแล้วก็กล้ามเนื้อมันสอดคล้องกัน
กับสภาพศพที่นอนพบอยู่บนเขา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถามอีกค่ะ
ไปสอบถามทางด้านนายแพทย์กริตตินมีวุฒิสม
ซึ่งเป็นแพทย์นิติเวชชำนาญการ
ก็เป็นหมอนิติเวศเนี่ยนะคะที่ร่วมกันทำคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาการเสียชีวิต
จากการชนะสูตรพลิกศพของน้องชมพู่
ทีนี้เราสอบถามทางด้านคุณหมอกริตินเนี่ย
หมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากสภาพร่างกายน้องเนี่ยนะ
สภาพของศพเนี่ยไม่มีร่องรอย ที่เป็นร่องรอยบาดเจ็บ
หรือว่าร่องรอยที่ให้พยานหลักฐานใด
มันจะบ่งชี้ได้ว่าคนอื่นทำให้น้องเสียชีวิต
ถึงแม้ว่าสภาพศพน้องอย่างที่เรารายงานค่ะ
มันจะมีร่องรอยขีดขวนตามร่างกาย
อันนี้คุณหมอบอกว่ามันมีความเป็นไปได้
ว่าไอ้พวกร่องรอยต่างเนี่ยมันเกิดจากการที่กิ่งไม้ใบไม้
มันเกี่ยวตามร่างกายแล้วก็มีร่องรอยของมดกัด
นอกจากนี้ที่ศพของน้องที่มีรอยเขียวช้ำตามเนื้อตัว
ศพยังไม่บวมอืดส่วนตัวเนี่ยตัวคุณหมอเนี่ยนะคะ
ประเมินว่าน้องเสียชีวิตยี่สิบสี่ไม่เกินสามสิบหกชั่วโมง
หมายความว่าถ้าเกิดว่านับระยะเวลาที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
น้องน่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่สิบสามพฤษภาคม
แต่ไม่สามารถระบุเวลาได้
น้องเนี่ยหายไปช่วงระหว่างเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาที
ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วมาพบศพน้องสิบสี่พฤษภาคม
ทีนี้คุณหมอบอกจากการประเมินเบื้องต้นของคุณหมอ
หมอบอกว่าน่าจะเสียชีวิตวันที่สิบสามพฤษภาคม
ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานเราก็เล่าไปว่าผลการชนะสูตรออกมา
ปรากฏว่าพบหนอนชัยตามปากแล้วก็จมูกของน้อง
ทีนี้ประเด็นนี้เรื่องตัวหนอนเราก็ถามคุณหมอเหมือนกันนะคะว่า
คุณหมอคะลักษณะของตัวหนอนวงจรชีวิตของหนอน
มันบอกได้ไหมถึงเรื่องกับเวลาการเสียชีวิตของน้องเนี่ย
เพราะหลายกรณีเนี่ยแมลงสามารถมาวางไข่
ตอนที่ยังไม่เสียชีวิตก็เป็นไปได้อันนี้หมอบอกนะ
ดังนั้นเลยไม่สามารถเอาเรื่องตัวหนอนที่ศพ
เปรียบเทียบกับระยะเวลาการเสียชีวิตของน้องได้
บอกได้แค่ระยะเวลาของการวางไข่เท่านั้น
แล้วตอนนี้หมอบอกว่าก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยนะ
แมลงวันไปวางไข่ในตัวน้องชมพู่วันไหน
คือตามธรรมชาติแล้วเนี่ยแมลงวันก็สามารถวางไข่
ตอนที่ยังไม่เสียชีวิตก็ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ว่าต้องเสียชีวิตแล้วแมลงวันถึงจะมาวางไข่
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของช่วงเวลาในการเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้แนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจอาจจะพุ่งประเด็นไปเรื่องของ

คือตรงนี้หมอเขาบอกนะว่าตำรวจเนี่ยอาจจะมีพยานหลักฐานอื่น

แต่ถ้าเกิดว่ามองทางการแพทย์นะเอาแค่ทางการแพทย์
มันยังไม่มีพยานหลักฐานไหนที่มาสนับสนุนในประเด็น

ถ้าเกิดว่ามีผู้ต้องหาหรือว่ามีผู้ต้องสงสัยจริง
ตำรวจก็ต้องคลี่คลายที่ประเด็นต้องคลี่คลายประเด็นให้มันปราศจากข้อสงสัยให้หมดทุกเรื่อง
ถ้าเกิดว่าสั่งฟ้องไปทั้งที่ยังไม่ปราศจากข้อสงสัยแน่นอนค่ะ
มันไม่เป็นธรรมกับคนอื่นอันนี้ในมุมของคุณหมอ
แต่ว่าผลชนะสูตรของสามสถาบัน
ออกมาตรงกันอย่างหนึ่งคือระบุสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้ถูกต้องไหม
มันก็เลยถูกมองไปประเด็นที่ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองหรือเปล่า
น้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองหรือเปล่า